ค่ะคุณผู้ชม คนนี้ไหวไหม คนนี้ไหวไหม

ล่าสุดบอกไปโรงหมอดีกว่า

คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าพี่เสกไหวไหมไปหาหมอไหม

ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกินข้าวหรือยังกินยาหรือยัง

ถามพี่เสกแบบนี้ล่าสุดคุณผู้ชม
พี่เสกโลโซไลฟ์สดตอนสักประมาณหนึ่งทุ่ม
หลังจากนั้นก็ไลฟ์สดมันหายไปเลยค่ะ
คนก็งงว่าเอ๊ะพี่เสกไปไหนแล้วก็มีรายงานข่าวล่าสุด
และเป็นการยืนยันแล้วนะคะว่าพี่เสกเนี่ย
ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลฝั่งทน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่เป็นแฟนคลับพี่เสกเนี่ย
ก็น่าจะใจชื้นขึ้นมาได้นะคะหลังจากที่เป็นห่วงกันเยอะเหลือเกิน

หลังจากที่พี่เสกมีการไลฟ์สดในข้ามวันข้ามคืน
ไลฟ์ล่าสุดของเขาคือการบอกบุญนะ
ก่อนที่จะไปหาหมอเนี่ยเขาบอกบุญก่อนนะเขาถึงไปหาหมอ
เงินที่วางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเงินที่เขารับบริจาคมาได้สามแสนกว่าบาท
และปิดรับบริจาคเมื่อคืนนี้สักประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีการเปิดเพลงมีการเล่นดนตรี
สักพักหนึ่งพี่เสกก็ร้องออกมาร้องไห้ออกมา
ทุกคนก็ถามว่าพี่เสกเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรพี่เสก ค่ะ
และพี่เสกก็บอกเลยนะว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย
เพื่อให้ท่านสบายใจเดี๋ยวผมจะไปรักษาหาหมอที่หมอรักษาโรคประสาท
รักษาให้ดีก็รู้ตัวรู้ตัวดีว่าเป็นบ้า
ถ้าไม่งั้นจะแวะไปศรีธัญญาสักหน่อย
ถ้าหายก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลอะไรที่รักษาโรคบ้าดี
หายเนี่ยผมก็จะไปหายเสร็จแล้วก็ออกจะมาทำงานเหมือนเดิม
ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมตอนนี้ผมเป็นบ้า
เป็นบ้าด่าแม่ใครก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เพราะพวกคนบ้าด่าใครไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าคิดว่าผมบ้าก็ด่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรักษาตัวหาหมอ
หมอไม่หายถ้าประเทศไทยไม่หายก็จะไปรักษาตัวต่อที่ต่างประเทศ
อันนี้พี่เสกขาร็อกเกอร์เขาบอกมา

เสกคงยึดคำว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา

ผมบ้าด่าผมได้ผมบ้าอย่างนี้

พูดทุกเรื่องจริงตั้งแต่เรื่องของการบริจาคเรื่องของ
ไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเอง

แล้วไปด่าคุณทักษิณมาพูดถึงเรื่องของการเมืองด้วย การเมืองแวะไปการเมือง
บอกว่าหนุนเนวินหนุนคุณเนวินหนุนบิ๊กตู

พี่เสกเป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้น

ก่อนที่พี่เสกเนี่ยจะถูกหามตัวไปโรงพยาบาลกันหน่อยค่ะ One more song. All right. It's fucking amazing song. I love you, Kathy.

น่าจะมีแฟนคลับอยู่ที่ต่างประเทศด้วย

ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปก่อนที่พี่เสกจะถูกหามตัวไปโรงพยาบาลนะคะ
ต่อมาอดีตภรรยาของพี่เสกก็คือคุณการวิพากรเนี่ย
มาโพสต์ข้อความสั้นเป็นข้อความทิ้งให้ชวนคิด
เป็นข้อความปริศนานี่ไงคุณผู้ชม

เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
อันนี้พี่การมาโพสต์
พูดถึงใครและใครเกี่ยวข้องกับใคร

แล้วในใต้คอมเมนต์ของพี่การเนี่ยนะ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในธรรมนองที่ว่า
ได้ยินเสียงรถพยาบาลดังสนั่นหน้าบ้านพี่เสก

คนที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าธีรพงศ์ลักษณาวงศ์เนี่ยนะคะ
ซึ่งคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาล

สมเด็จเจ้าพระยาได้มีการโพสต์ภาพ
ขณะที่อยู่ในบ้านของคุณเสกโลโซ

ภารกิจเรียบร้อยพาพี่เสกไปรักษาเวลานี้
ก่อนที่คลิปนี้จะถูกลบออกไปในเวลาต่อมา
ผู้โพสต์ตอบคำถามด้วยนะ
ในส่วนของคนที่มาแสดงความคิดเห็น
บอกว่ารถพยาบาลไปรับตัวเสกโลโซ
ไปเข้ารับการรักษาอาการไบโพล่า
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านฝั่งทน
ตามคำขอร้องของครอบครัว
ซึ่งทีแรกคุณเสกก็มีอาการขัดขืนเล็กน้อย
ก่อนที่สุดท้ายจะยอมขึ้นรถพยาบาล
ไปกับรถพยาบาลได้โดยดีค่ะ
พอสักพักเอาอีกแล้วพี่เสกเอาอีกแล้ว

กลับมาโพสต์ข้อความสั้นบอกว่า

เพลงที่ชื่อว่าเนี่ยคุณผู้ชม ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์
แล้วก็ไม่มีการตอบคำถามของแฟนคลับ
ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็สอบถามว่า
อยู่โรงพยาบาลไหนทำอะไรอยู่

ได้แต่ภาวนาว่าขอให้คุณเสกหายดีหายวันหายคืนนะคะ

แชร์เพลงของตัวเองเมื่อคืน